เมื่อกี้บอกสอสอง งงต้องเขียนสอหนึ่งใช่ไหมสรุปใช่
โอเคได้เดี๋ยวโทรเลยนะคะเดี๋ยวรอรับเลยนะคะ
จากเรื่องของเมลอนพาไปหาหอยกันหน่อย

หอยหอมชื่อไม่ค่อยได้ยินนะ
เขามีลักษณะคล้ายกับหอยทากนะคะ
นำมาทำเป็นอาหารเดี๋ยวพาไปหาหอยที่จังหวัดนครนายกค่ะ ครับ

ใช่สองท่านนี้จะพาไปหาหอยก็คือคุณเดชปฐุมมาและคุณอุดมจอทอง
เป็นสองสามีภรรยาชาวคลองมะเดือตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกค่ะ
เขาออกไปเก็บหอยหอมบนภูเขาในช่วงฤดูฝนแบบนี้
สร้างรายได้วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ
ซึ่งก่อนออกจากบ้านค่ะก็จะต้องสวมเสื้อแขนยาวแต่งกายมิดชิดกางเกงขายาวรองเท้าบูธ
เป็นการป้องกันอันตรายจากกิ่งไม้บนภูเขานะคะ
พอแต่งกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หยิบถุงตาข่ายแล้วก็กระสอบที่ดัดแปลงเป็นถุงสะพายข้างควบ
รถจักรยานยนต์คู่ใจไปเนินเขาที่ห่างจากบ้าน สอง กิโลเมตร
เป็นแหล่งอาศัยของหอยหอมนี่เนินเขานี้ต้องไปกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ครับ
คุณเดชบอกว่าหอยหอมมีลักษณะคล้ายกับหอย ทากนะ ตัวมันจะออก
แต่เขาตัวเล็กกว่าแล้วก็จะมีหนวดออกมานี่ไม่ยาวมาก
ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ใต้ใบไม้เศษย่าแล้วก็ตามหลืบหินต่างนะคะ
ซึ่งแต่ละปีจะออกหาหอยหอมได้ในช่วงฤดูฝนก็คือช่วงนี้เท่านั้นค่ะ
ซึ่งแต่ละคืนนะคะจะสามารถหาหอยได้ปริมาณ สองถึงหก กิโลกรัม
คนที่มาซื้อเขาเอาไปทำประกอบอาหาร
เอาไปย่างก็ได้ลวกก็ได้ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ
ราคาขายกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
แต่ว่าการออกไปหาหอยไม่ได้ว่าจะเจอเขาง่ายนะ
อุปสรรคก็มีเหมือนกันต้องเสี่ยงกับสัตว์ป่าโดยเฉพาะงู
แล้วก็สัตว์ใหญ่เนื่องจากต้องออกหาในช่วงเวลากลางคืน
และอยู่ในป่าด้วยนะคะ